มันเกิดขึ้นถนนสายรังสิตนครนายกมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แล้วก็มีพลเมืองดีกำลังจะวิ่งข้ามถนนไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่าพลเมืองดีคนนี้กลับถูกรถยนต์ชน
แล้วก็เสียชีวิตซะเองคุณผู้ชม
ไปติดตามเหตุการณ์นี้กันมันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ที่บริเวณใกล้กับตลาดดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับถนนรังสิตนครนายก
ในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกช่วงค่ำของเมื่อวาน
โดยในที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้ชายชื่อว่านายจักริดทองตุ้ม
ซึ่งมีทางด้านของอาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันไปเจอศพของนายบรรจงเทียนเรียวอายุหกสิบสี่ปี
สภาพศพนอนคว่ำหน้าขาขวานั้นบิดผิดรูปไป
โดยผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าเห็นนายบรรจงนั้นซึ่งเป็นพลเมืองดีเนี่ย
กำลังวิ่งข้ามถนนไปช่วยนายจักริตที่ประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ถูกชนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แต่ว่าขณะที่ทางด้านของนายบรรจงกำลังวิ่งไปเนี่ย
มีรถยนต์คันหนึ่งสีขาวไม่ทราบยี่ห้อ
เขาบอกว่าเขาจำทะเบียนได้ก็คือทะเบียน
พุ่งชนนายบรรจงอย่างจัง
แล้วรถที่ก่อเหตุก็รีบขับรถหนีไป
ส่งผลให้นายบรรจงนั้นเสียชีวิตคาที่
ก็เลยชะลอสักพักก็เห็นเงาคนอยู่บนถนนแล้วคืออีกแป๊บเดียวก็มีรถรถรถใหญ่มามาเหยียบซ้ำ

ถูกชนแล้วก็แกวิ่งมาช่วยแกวิ่งมาช่วย
แล้วก็มีน้องนักศึกษา
คือคนตายคือคือลุงเนี่ยเห็นว่ารถชนกับรถชนกันอยู่ลุงก็เลยวิ่งมาช่วย
ใช่ลุงวิ่งมาช่วยแล้วทีนี้มีรถคันสีขาว
ค่ะ วิ่งมา วิ่งมาพอดีวิ่งด้วยความเร็วอะชน ชนเต็มที่เลยค่ะ
ตำรวจภูทรองคาราจารย์เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ไปถึงเส้นทางที่คาดว่ารถคันที่ชนนั้นจะใช้เส้นทาง
แล้วก็จะเชิญตัวมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าก็ขับรถชนคนตายนะครับ